ไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
ใน อี พี ที่ห้าสิบสองนะครับเรื่องราวของ
วันนี้ก็จะเป็นผู้ชายที่ ได้ได้ เขาเรียกอะไรสั่นสะเทือนวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอยู่
ช่วง ช่วง เจ็ดแปด นัดที่ผ่านมานะ ครับ
ทั้งขึ้นทั้งลงใช้คำว่าแบบว่าซิ่งมากเหลือเกิน
ผมว่าใช้คำว่าลงก่อนแล้วกำลังจะขึ้น อ่าอ่าอ่าอ่า นะครับ
มันก็เอริกเทนฮาร์กนะครับผม แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าเรื่องราวของเอริกเทนฮาร์ก
ก็ขอประกาศสำคัญก่อน ก็คือว่าเดี๋ยวหลังจาก อี พี อ่า
สักประมาณ น่าจะสองสัปดาห์ได้ โดยประมาณเพื่อที่จะขอเวลาไปเก็บข้อมูล โดยประมาณ
ไม่ได้หายไปไหนนะไม่ได้หายไปไหนไม่ได้พักครึ่ง
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงช่วงช่วงเขาเรียกช่วงอะไรนะพี่บอยที่ต้องพักจิบน้ำอะ
ก็ ฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบสองมันก็จะ เริ่มประมาณช่วงกลางพฤศจิกา อ่า
โดยประมาณอาทิตย์ที่ทำสคริปต์คร่าว ครับ
แต่ว่าจะเป็นแค่ช่วงซีรีส์พิเศษเป็นช่วง อ่าบอลโลกนะครับผม ฟุตบอลโลก
น่าจะไปดูนะไปดูฟอร์มนักเตะอะไร
เยอะครับเยอะตัวหลักๆก็น่าจะติดกันครบถ้วน เกือบหมด

คิดว่าจะเป็นเป็นทีมชาติของทีมชาติอังกฤษไหม
สามชาติอังกฤษเหรอนึกไม่ออกอะไม่ได้ ไม่ได้ดูทีมชาติอังกฤษเลย อืมเออพี่ก็
เยอะนะ เทนก็เจ็บ แต่ อ่าเทนก็เจ็บ เทนก็เจ็บ

กลับมาที่เทนฮาร์กของเรานะครับ ก็เอริกเทนฮาร์กจะเป็นบุคคลที่เราจะเล่าใน episode นี้
นะครับก่อนที่เราจะหนีไปเบรกนะครับหนีไปทำข้อมูล
ฟุตบอลโลก ต้องบอกว่า
ไม่ทราบเขาก็เคยเป็นนักฟุตบอลอาชีพมาก่อน เออเนี่ย

ไม่ใช่คนที่ที่เรานึกออกว่าเขาเป็นนักฟุตบอลมาก่อน

เพราะว่าก็เท่าที่ไปหาข้อมูลมา
ไม่ได้เคยติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ไม่ อ๋อ

แล้วก็ ไม่ได้เล่นกับทีมใหญ่ด้วย
ไม่ได้อยู่กับทีมใหญ่ระดับท็อปของลีก นะครับ
ก็เลิกเล่นในวัยแค่สามสิบสองปี

ก็ทำให้เลยไม่แปลกใจว่าทำไมเราถึงไม่รู้จักเขาใน

แต่ว่าดูทรงแล้วนะถ้าเกิดดูจาก หน้าตารูปทรงทรงผม ครับ

ในตอนที่ คุมเทเวนเต้ นะครับ อืม
แล้วก็ไป เสียชื่อที่การคุมทีมชาติอังกฤษ
หลังจากนั้นเขาก็มาคุมงานที่เทเวนเต้
มากที่สุดที่เขาเคยรู้จักมาเลยก็ว่าได้คนหนึ่งนะครับ อืม
โดยหนึ่งในนั้นครับก็มีงานสำคัญก็คือการ
เขาเรียกเป็นแผนการเตรียมทีม

คือเนื้อหาในนั้นก็จะระบุชัดเจนว่า
ในแต่ละนาทีของการฝึกซ้อมเนี่ย

โน่นนี่นั่นปลีกย่อยใส่ไว้หมดเลย
รวมไปถึงเครื่องดื่มที่นักเตะจะต้องดื่ม
ในระหว่างการฝึกซ้อมจะต้องเป็นเครื่องดื่มประเภทไหน
ก็มีเขตเอาไว้อย่างละเอียด นะครับ
หลังจากนั้นครับเทนฮาก็เริ่มค่อยขยับขยายนะครับ
มารับบทเป็นกุญสือหมายเลขหนึ่งกับเขาบ้าง
ก็ เอ่อเป็นทีมอินซี นะครับ อืม
ในช่วงระหว่างปี สองพันสิบสอง จนถึงปี สองพันสิบ
หลังจากนั้นตัวของเทนฮาร์กได้ทำในสิ่งที่
ใครหลายคนต้องฉงนใจ

เป๊ปกวาดิโอล่า นะครับ อืม
ซึ่งในจุดนั้นก็ทำให้เทนฮาร์กได้รู้จักกับเป๊บ

เรื่องที่ผมบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าฉงนใจ

เทนฮาร์กคุมทีมโกเฮดอีเกิลเนี่ย มันถือว่าเป็นทีมระดับเล็ก
ใช่ไหม เล็กแต่ว่า ถ้าหากเทนฮาร์กต้องการที่จะ
ตัวเทนฮาร์ดไปเลือกคุมทีมบายันสอง มันคือ
มันถือว่าเป็นการลดระดับตัวเองลง
คือเหมือนว่าคุณเคยคุมทีมระดับดิวิชั่นหนึ่งอะ
แล้วคุณต้องไปลงกับแบบเป็นเทรนเนอร์ของดิวิชั่นสอง
อันนี้คือ สิ่งที่ น่าฉงนใจ นะครับ อืม อืม
แต่ว่าเรื่องของเรื่องมันก็มีเหตุมีผล
ทุกอย่างบนโลกนี้มันมีเหตุมีผลนะครับ
สาเหตุก็คือว่าตัวของเทนฮาร์กเนี่ย
เขายอมลดระดับตัวเองเพื่อไปทำงานกับบาเยอร์มิวนิกเป็น
เพราะว่าเขาต้องการเรียนรู้ศาสตร์ฟุตบอลจากเป๊บกวาดิโอล่า
แล้วตัวของเทนฮาร์กก็ทำงานในบายันก็นานเหมือนกันนะ
ปีก็คือสองพันสิบสามจนถึงสองพันสิบห้าก็นานนะครับนาน
จากนั้นครับเทนฮาร์กก็ย้ายกลับมาทำงานที่บ้านเกิดนะครับกับทีมอูเทรค
แล้วก็เริ่มมาเป็นที่รู้จักอย่างมากกับการเป็นเฮดโค้ชให้กับ อายักซ์ อัมสเตอร์ดัมในปี สองพัน

แน่นอนว่าผลงานของเทนฮาร์กในฐานะกุญซื้อใหญ่ของอายักษ์เนี่ย
จะประสบความสำเร็จเฉพาะลีกเอเลดีวีซี

แต่เทนฮาร์กก็สามารถคว้าแชมป์ได้ถึงสามสมัย
แล้วก็เว้นไปหนึ่งปีเป็น สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด แล้วก็
นอกจากนี้ยังคว้าแชมป์บอลถ้วยของประเทศนะครับ
ก็ถือว่าความสำเร็จอาจจะไม่ได้มากขนาดนั้น
แต่ว่าในเรื่องของฟุตบอลยุโรป
เขาก็มีการวางรากฐานความสำเร็จเอาไว้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับเทนฮาร์
ก็คือว่า ในปีสองพันสิบเก้าถ้าใครเคยจำได้ที่อายักษ์ทะลุไปถึงรอบตัดเชือก
ก่อนที่จะแพ้ให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์
แล้วก็ความสุดยอดของเทนฮาร์กในชุดนั้นก็คือ
เขาทำให้เราได้รู้จักนักเตะที่ในปัจจุบันกลายเป็นที่ยอมรับของวงการฟุตบอลอย่าง
มัตไทเดลิก แฟรงกี้เดยอง ฮาคิมซีเยก
แล้วก็ดอนนี่ฟานเดอร์เบค นะครับ
ก็คือพูดง่ายคือทั้งสี่คนก็แจ้งเกิดภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮาก นะครับ อืม
แล้วก็เป็นอย่างที่เราทราบก็คือนักเตะทั้งสี่คนนี้
ในเวลาต่อมาก็ถูกขายให้กับทีมใหญ่ของยุโรปทั้งสิ้น

แม้ว่าอยากจะมีการขายนักเตะ

แต่เขาก็มีดาวรุ่งแล้วก็ที่ซื้อมา
ทดแทนได้อย่างลงตัวนะครับ

แล้วก็เป็นตัวต้นของทีมชาติ

แล้วก็การกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งของ
แต่ว่ากลับมายิ่งใหญ่ที่อายักษ์
จนสุดท้ายเนี่ย

แต่ก็เอ่อเขามีการป่วย

หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับ
ก็คือชีวิตส่วนตัวของ

เติบโตมาจากครอบครัวที่เรียกว่า

มีแต่คนรวยอยู่กันอะ อืม ซึ่งผมจำชื่อเมืองไม่ได้นะอืม
ขออภัยนะครับ ซึ่งครั้งหนึ่งครับที่บ้านของเอกเทนฮาร์เนี่ย
เขาก็ต้องการอยากให้ลูกชายของเขาทำงาน สืบทอดกิจการครอบครัว อะแน่นอน
นะครับแต่ว่าคนที่มีลมหายใจเป็นฟุตบอลแบบเทนฮาร์กอะ
เขาก็ปฏิเสธนะครับจนคนที่ รับหน้าที่สืบทอดกิจการต่อจากที่บ้าน
ก็คือเป็นพี่ชายกับน้องชาย นะครับ แต่ว่า ครอบครัวเนี้ย
ด้วยความที่เขาก็มีลูกชายเป็นถึงเฮชโค้ดชื่อดังแล้วในเวลานี้
ทำให้มันก็มีเรื่องของ ความสนใจในฟุตบอลมากขึ้นนะครับ
ก็ตอนนี้ครอบครัวของเทนฮาร์กเนี่ยก็ทำหน้าที่บอร์ดบริหารของทีม
ตอนที่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมให้กับสตีฟแมคคาเรน นะครับ
เขาก็บอกว่า แม้ว่าเทนฮาร์กจะมาจากครอบครัวที่ร่ำรวย
มหาศาลเป็นเศรษฐีนะครับมีเงินมีทองใช้แบบสบายทั้งชีวิตเนี่ย
แต่ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยเทนฮาร์กก็ไม่ได้เป็นคนที่มีนิสัยเสีย
อืม เขาก็ใช้เงินทุกบาททุกสตางค์จากการที่ ค้าแข้งนักฟุตบอลนี่แหละ อืม
แล้วก็ไม่ได้พึ่งพิงเงินจากที่บ้านนะครับแล้วก็เอาเงินจากการที่ได้ฟุตบอลมาเลี้ยงชีพตัวเอง
อื ม นะครับก็ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมบอกว่า
ตัวของเอริกเทนฮาร์เขาอยากจะ เรียนรู้ศาสตร์ของฟุตบอลเพิ่มเติมนะครับจากตัวของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับ
ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า มีคนที่ทำงานในอายักซ์อัมสเตอร์ดัมหลายคนเขา
เขาก็รู้สึกว่าเอริกเทนฮากมีความคล้ายกับเป๊ป อยู่ในหลายเรื่อง อืม
หนึ่งในเรื่องสำคัญก็คือว่า เทนฮาร์กเป็นคนที่ หายใจเข้าออกก็คือฟุตบอลฟุตบอลฟุตบอลเท่านั้น
นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยเทนฮาร์กจะเป็นคนที่
มากๆคือว่า ดูก็ออก ใช่ไหม ดูก็ออก แบบ มองก็ดูออกแล้วว่าเขา perfectionist
มากมากวิธีการแสดงออกเวลาเขายืนคุมอยู่ข้างสนามโอเคอะ
ก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่ได้เห็นเนาะตอนตอนอยู่ที่ที่อ่า
อย่างเงี้ยก็ไม่ได้ดูหรอกแต่พอมาคุมแมนยูอะ
จะเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยเขามีความแบบ เนี๊ยบอยู่ประมาณนึง
ในการท่าทางท่าทีของเขาอะ มันแสดงออกมานะ คือถ้าแบบ บางทีนะ
ฟุตบอลจ่ายบอลไม่ เรียกไงอะไม่ไม่เนี้ยพออะเราจะเห็น
เนี๊ยบมากมากประมาณนึงซึ่งมันก็เป็นเป็นเหตุที่ถ้าเราเห็น
วิธีการเล่นของแมนยูเต็ดเนี๊ยบขึ้น ตั้งแต่เขา เนียบขึ้น
มานะโอเคช่วงแรกที่ฟอร์มยังไม่ได้ดีที่โดนโดนยิงเยอะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความเนี๊ยบมันมีเราเห็นความเนี๊ยบว่าแบบ
เออมันดูทรงมันชัดอะทรงวิธีการเล่นมันชัด คือถ้าถ้าพูดภาษาบ้านๆคือ
บอลแมนยูมีทรง เรียกกันง่ายๆ นั่นแหละครับ ซึ่งในการฝึกซ้อมเนี่ยเทนฮ อืม
จะมีความเป็น perfectionist ตามที่บอกไปนะครับคือว่าถ้าหากผู้เล่นซ้อม
หรือเข้าใจแผนหรือการวางแท็กติกได้ ผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวเนี่ย
สั่งหยุด session ทันทีแล้วก็ไปทำการสอนแบบจิ้มอะแบบจิ้มทีละทีละจุดว่าแบบ
เฮ้ย คุณ พลาดตรงนี้เว้ยคุณต้องเล่นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เออ อืม อืมอืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่ เออก็น่าสนใจ น่าสนใจแล้วก็เป็นการแบบชี้แบบจี้รายบุคคลเนี่ย อืม
ซึ่งแบบมันทำให้นักเตะมันสามารถเข้าใจสิ่งที่โค้ดพยายามจะสื่อสารนะ
มันก็เป็นสิ่งที่ ที่ดีนะในสำหรับในการทำทีมฟุตบอลทีมหนึ่ง นะครับ
คือเขาเป็นลูกศิษย์ที่อายุมากกว่าอาจารย์
ว่ากันอย่างนั้น นะครับ
ส่วนเรื่องต่อมาที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือ
ต้องบอกว่าเอริกเทนฮาร์กเป็นตัวเลือกเป็นตัวเลือกแรก

ใช่ครับเพราะว่าทางบอร์ดบริหารมีการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมด
ก่อนที่จะฟันธงว่าเป็นเอริกเทนฮาก
โดยการฟันทงที่ตัดสินใจว่าต้องเป็นเทนฮาร์ก
เกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมสองพันยี่สิบสองที่ผ่านมานะครับ

เพราะว่าปีนี้ฟุตบอลโลกมันดันไม่เตะกลางปี

ซึ่งถ้าตามปกติแล้วถ้าฟุตบอลโลกมันเตะกลางปีเนี่ย
ค่อยมารับงานตอนกลางปีมันทำได้

อีกเหตุผลหนึ่งก็คือที่ถูกตัดออกไป
ถ้าเทียบกับตาม ไทม์ไลน์ตอนมกราปีสองพันยี่สิบสอง
มันยังไม่ได้เห็นภาพขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกว่า
เอาโอเคจากที่เราตอนนี้เขาอยู่ลิเวอร์พูลมาคุมลิเวอร์พูล
มันเห็นชัดว่าคือเขาไม่ได้ไม่เก่ง
แต่ประเด็นคือเขาไม่ได้ครบเครื่องในหลายด้าน
จิตวิทยาไม่ได้แข็งแกร่ง เออจริง
อันนี้ก็จะเป็นปัญหาสำหรับการคุมทีม แบบแมนยูแล้วกัน

แต่พอเขาเจองานยากเขาก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ
จริงเรื่องของการที่บีรอสเคยเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลไม่ได้อยู่ในประเด็นด้วยนะ

คือถ้าผลงานบีล็อตดีกับเลสเตอร์แบบดีกว่านี้
ต่อให้บีล็อตเคยทำงานกับลิเวอร์พูลแมนยูแมนยูเต็ดก็จะเอามานะ
อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เขาเล่ากันมาในห้องประชุมนะครับ
ส่วนคูเรียโลเปเตกีครับคนนี้เป็นอดีตผู้จัดการทีมชาติสเปนแล้วก็

ที่มีประเด็นตอนช่วงฟุตบอลโลกปีสองพันสิบแปดนะครับ
แต่ว่าปัจจุบันตกเก้าอี้ไปแล้ว ถูกปลดไปแล้วนะครับ
แล้วก็จุดอ่อนของโลเปเตกีก็คือเขา
ไม่ไม่
ว่าไม่ได้มีความถนัดด้านฟุตบอลอังกฤษขนาดนั้น จากที่เขาประเมินกัน อืม
นะครับ อย่างไรก็ตามในระหว่างที่แมนยูกำลังคัดตัวเลือกออกทีละคน
มันก็มีตัวเลือกที่ดีมากมากคนหนึ่งโผล่ขึ้นมา อืม เขาก็คือ
แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาต้องเคารพสัญญาอันนี้
เขาก็เลยเลือกปฏิเสธการคุมทีมแมนยูไนเต็ด

เรื่องจริงอ่านจริงก็เหมาะ ก็เหมาะ ก็เหมาะ
ที่ที่สุดแล้วด้วยซ้ำกำลังคิดว่าอย่างนี้ในผู้ชื่อมา
คือสำหรับพี่อะพี่เชียร์เสมอไม่ว่า
ถ้าเกิดใครรู้จักผมกันส่วนตัวก็จะรู้ว่า
เอาเอาเกรดนักเตะที่ค่อนข้างจะไม่ได้
พอเขาไปทำทีมใหญ่เห็นป่ะเขาก็ไม่ได้เก่งกาดในเรื่องนี้

มันจะมีสตาร์อยู่ไม่กี่คนและที่เหลือคือตัวที่ปั้นขึ้นมาเพื่อเล่นกับสตาร์
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่เคยจบ

เพราะด้านหนึ่งทางเอเชก็บอกว่าไม่ปลดไม่ปลด

ฟานเดอร์ซาร์อย่างเงี้ยมันก็คุยง่ายในระดับหนึ่ง แล้วจริงอืม
มันดีมาตลอดมันดีมันทุกทุกยุคทุกสมัยอะ มันก็เลยแบบเมื่อมันคุยกันง่าย
นะครับแล้วก็ในช่วงเวลาเดียวกันครับมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า
เขาไม่อยากลดระดับตัวเองลงมานะครับ
ด้วยความที่สหราชอาณาจักรออกจากสหภาพยุโรปหรือว่า เบร็กซิต นะครับ
ไม่สามารถเข้ามาทำงานได้ก็เลยทำให้ดีลล้มไป นะครับ
คราวนี้มาถึงขั้นตอนของการสัมภาษณ์งานนะครับสัมภาษณ์งาน
แต่ว่าเรื่องเนี้ยมันไม่มีการเปิดเผยออกมาที่แน่ชัดว่าคุยกันถึงขั้นไหน อืม
สิ่งที่เปิดเผยออกมาแล้วคิดว่าน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม
ทรัพยากรที่มีอยู่ในมือเนี่ยการสร้างทีมต่างๆหรืออะไรก็ตามเนี่ย
มันจะต้องตรงกับแผนการเล่นของเขาอืมนะครับแล้วที่สำคัญก็คือ
เพราะว่าอำนาจที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลมันดันไปถูกคนที่ไม่มีความรู้เรื่องฟุตบอลกำกับ
มากกว่าความเหมาะสม นะครับ นั่นแหละ อืม อืม
เขาขอ เรื่องนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญ ในการรับงานซึ่งอืม
ทางฝั่งปีศาจแดงก็โอเค แม้ว่าในความเป็นจริงแล้ว อืม
ก็คงเชื่อได้ว่ามันไม่มีทางหรอกที่เอริกเทนฮาจะได้อายาสิทธิ์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม มันอาจจะแบบแปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ เพราะว่า เอาง่ายๆ อืม
คนที่มันมีอำนาจมันไม่มีทางปล่อยอำนาจ คายอำนาจในมือได้ง่ายหรอก
เอออันนี้ก็ว่ากันง่ายๆนะครับทุกเรื่อง
เทนฮาร์กเป็นอย่างมากเพราะว่า แมนยูเต็ดมองแล้วว่า
ประสบการณ์ทำงานสูง นะครับเคยทำงานที่บาเยิร์นมิวนิก อืม
เคยคุมทีมอายักษ์คุมทีมฟุตบอลยุโรปมาแล้ว

เอริกเทนฮักก็ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ในการเป็นเจ้านายใหญ่ของแมนยูไนเต็ดนั่นเอง นะครับ

เขารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ทำงานที่นี่

ใช่ครับแล้วก็ต้องการแสดงให้เห็นถึง
แล้วก็เทนฮากก็บอกด้วยครับว่า
เขาก็วิเคราะห์ถึงปัญหาของทีมเรียบร้อยแล้ว
และยินดีที่จะมาสางปัญหานี้
ปัญหาของเทนฮาร์กกับการทำงานที่อังกฤษมันก็มีนะ
จริงมันก็มีเพราะว่าจริงแล้วเทนฮาร์กเป็นคนที่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมาก

ดังนั้นแล้วมันก็เป็น เรื่องยากเหมือนกันที่เขาจะสื่อสารสิ่งที่เขาอยากจะสื่อให้กับนักเตะ ที่เป็น เนทีฟ อ่าอ่า อ่า

ดังนั้นแล้วมือขวาที่เขาดึงเข้ามาครับ
เลยเป็นคนที่สำคัญมาก
โดยที่มือขวาของเทนฮาร์กคนนั้นชื่อว่า
เอ่อมิเชลฟานเดอร์ฮาร์

คนนี้สำคัญมากเพราะว่าเป็นคนที่สามารถพูดได้เจ็ดภาษา

แล้วก็ทำการดึงสตีฟแมคคาเรนซึ่งเป็นอดีตเจ้านายของตัวเอง

สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือก่อนหน้าที่เอริกเทนฮากจะรับงานที่ โรงละครแห่งความฝันนะครับ
เทนฮาร์กมีโอกาสได้คุยกับอาจารย์หลุยครับหลุยฟานฮาว
เพราะตอนนี้ รวมถึงยุคที่ฟานฮาวทำงานนะครับ
แต่ว่าเทนฮาร์เขาก็มั่นใจว่าเขารับมือได้
แต่ไม่ว่ายังไงเขาก็จะนำพาฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จกลับมาสู่ทัพปีศาจแดง อืม
อันนี้ลอกเรื่องอีกนิดนึงก็คือว่าเมื่อเร็วๆนี้ครับเอริกคันโตนาเพิ่งให้สัมภาษณ์ อืม
ดังนั้นแล้วมันจำเป็นต้องมีคนที่ทำงานด้านฟุตบอล เพื่อที่จะแบบมาเวทให้มันพอดีอะ ด้านฟุตบอลโดยตรง
ฟุตบอลก็ต้องไปการเงินก็ต้องไป
มันการ weight ซึ่งกันและกันทำให้แบบมันไม่ดูเป็น balance หนักไปทางใดทางหนึ่งนะครับ
ซึ่งอันเนี้ยเอริกเทนฮากไม่ใช่เอริกคันโตนา

ข้อเสนอของเอริคคันโตน่าก็น่าจะถูกปัดตกไป
อันนี้เป็นสิ่งที่ เอริกคันโตนาเคยเสนอแต่ก็ ไม่ได้ถูกตอบสนอง
ในส่วนของแผนงานของเอริกเทนฮาร์กก็ต้องบอกว่าตอนนี้เขาก็คงค่อยทำนะครับ

เหมือนกับที่เขาเคยทำงานให้กับอายักษ์ซึ่งทีมใหญ่เหล่านี้
แม้ว่าจะให้เวลาแต่ก็ไม่ได้ให้เวลามากขนาดนั้น ดังนั้นแล้วสิ่งที่เอริก เทนฮากจะต้องทำก็คือการ balance โครงการระยะยาวด้านฟุตบอล
ภายในระยะเวลาอันน้อยนิดให้ลงตัวให้ได้ นะครับ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของเอริกเทนฮากกับ อืม
เก้าเกมแรกกับปีศาจแดง นะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือเทนฮากเป็นคนที่มี passion สูงมาก อ่า
นะครับมีความรับผิดชอบ มากๆคนหนึ่งเลย มีความเป็นผู้นำสูงด้วย
โดยเฉพาะในวันที่แมนยูไนเต็ดแพ้กับเบรนท์ฟอร์ด สี่ประตูต่อศูนย์ สิ่งที่เอริกเทนฮากสั่งลูกทีมก็คือ
นักเตะทุกคนจะต้องวิ่งเป็นระยะทาง สิบสามจุดแปด กิโลเมตร ซึ่งเป็นตัวเลขที่ผู้เล่นเบรนท์ฟอร์ดวิ่งมากกว่าแมนยูไนเต็ด
แต่สิ่งที่เทนฮาร์เขาทำเขาไม่ได้สั่งอย่างเดียวเขาลงไปวิ่งด้วย
แล้วก็ไม่รู้เหตุผลกลใดก็ตามการออกไปวิ่งด้วยกันของเทนฮาร์กในวันนั้น
เป็นการส่งผลที่ทำให้แมนยูไนเต็ดสามารถชนะสี่เกมรวด อืม
หนึ่งนั้นก็มีเกมที่ชนะลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอล นะครับ อืม
ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นการซื้อใจสร้างความสามัคคีใดๆยังไงหรือเปล่าเหมือนกันนะ นะครับ อืม
มันก็เลย โดนใช่ไง ใช่ใช่ แต่เขาไม่ อยากเขาก็ยังไม่อยากอุดไงเขาก็ มันมันดูเสียเชิงอะไรเงี้ย
แล้วก็อีกอย่างคือบอลของเทนฮากมันก็ไม่ใช่บอลเกมรับอะมันคือบอลเกมรุกอะไร
ไม่ได้เก่งเรื่องเกมรับอยู่แล้วแม้กระทั่งจะเป็นเซนเตอร์ฮาฟก็ตามแต่ ครับ คือต่อให้เป็นเซนเตอร์ฮาฟ
เจอฟุตบอลของแมนซิตี้ตอนเนี้ยเอาอะไรไปสู้วะ คือโอ้ย หัวจะปวดนะครับบอกเลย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
กลัวแพ้มันแพ้แน่ กลัวโดนล้อ กลัวโดนล้อแล้วก็กลัวโดนล้อ
แล้วก็เรียกว่าที่จะอ้างโป่งอ้างป่วยไม่ต้องเชื่อผม

จนถึงเวลาต้องบอกว่าฟุตบอลของเอริกเทนฮากกำลังค่อยๆซึมซับเข้าไปใน ผู้เล่นปีศาจแดงนะครับ
พร้อมกันนี้ก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างก็คือฟุตบอลของเทนฮาร์กก็เริ่ม
ฉายแววความไม่ยอมแพ้มากขึ้นอืมในหลายหลายเกมเช่นเกมที่เจอ
โอโมเนียนิโคเซียหรือเกมที่เจอเอเวอร์ตัน แมนยูไนเต็ดถูกยิงนำก่อน
ทั้งสองเกม แต่ในฐานะคนที่ไม่ได้เป็นแฟนบอลแมนยูไนเต็ด อืม
ผมนั่งดูสองเกมเนี่ยผมรู้สึกเลยนะ ยังไงแมนยูชนะแน่นอน อืม อ่า
คือรู้สึกเลยว่ายังไงแมนยูก็กลับมาได้อะ

หรือความไม่ยอมแพ้ของนักเตะมันเห็นจากในสนาม

จนมาถึงหน้าจอทีวีเราอะมันเห็นชัดเว้ยว่าแบบ
ยังไงแม่งก็ไม่แพ้เว้ยชนะด้วย
ชนะแบบไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นด้วยซ้ำ
โหแค่โดนยิงไปแต่ไม่รู้สึกอะไรอะเพราะ
มันก็เหมือนนักเตะมันมั่นใจว่ายังไงมันก็กลับคืนมาได้

เรื่องความไม่ยอมใช่ความกระหายในการไม่ยอมแพ้เนี่ย

คือฟอร์มการเล่นเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่มันจะขึ้นจะลงนะ

เรื่องนี้แหละเรื่องความกระหายเรื่องความ ความ บ้าคลั่งในการเล่นฟุตบอล

มันเห็นชัดมากว่าแบบ มันมัน

บายใจได้เลยว่าให้โอกาสไปเรื่อยแล้ว
คือโอเคเดี๋ยวมันจะมีขึ้นมีลงอีกแน่
เดี๋ยวฟอร์มมันจะตกอีกแน่มีเป็นเรื่องปกติ

มีปัญหาเรื่องนี้ตอนนี้อย่างชัดเจน

เราจะเห็นเสมอว่าอย่างอย่างแมทที่ถล่มเข้าเก้า
เหมือนเมื่อสองคืนก่อนที่ถล่ม เจ็ดหนึ่ง

ความตื่นตัวมันน้อยมันมันถดถอยหายไป
เพียงแต่ว่าคนที่มันเคยเล่นดีอยู่อะ

ไม่ได้ซื้ออะไรมาเพิ่มมากมายขนาดนั้นที่พอคิดว่าจะเปลี่ยน
แต่ว่าสิ่งที่มันเห็นชัดเจนคือความกระหาย
มันเลยทำให้ ทรงมันน่าดูกว่า
แมทที่ถล่มเก้าศูนย์ก็ตามแต่
นักเตะหลายคนที่ออกไปจากทีม

แล้วก็ เอ่อเรียกว่าอะไรดีนะ
มีความ มีความไม่แน่ไม่นอนอยู่ในทีมอะ
มันก็เป็นผลที่หมดทำให้ความเหนื่อยมันอยู่ในทีมเออมัน
ไม่กระตุ้นมันไม่เกิดการแรงกระตุ้น

มันเหนื่อยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ
มันถึงจุดที่เป็นไปได้ที่มันจะค่อยแกว่งอย่างนี้แหละ
มันกระหายไงฤดูการนี้มันไม่กระหายนั่นคือปัญหา

แล้วทุกอย่างมันมันจากในยุคเซอร์เล็กเฟอร์สันมันค่อยๆดาวลงมาดาวลงมา
โอกาสให้เวลาอดทน
ซึ่ง มันก็ ต้องดู ระยะยาวครับมันคือการวิ่งมาราธอนครับมัน มันไม่ได้ อ่า
มันไม่ได้จบภายในแค่ซีซั่นนี้คือเหมือนที่ผมบอกในตอนที่เอ่อเราทำเทปพิเศษก่อนเริ่มซีซั่นอะ
กับผลลัพธ์อันนี้ นานสักหน่อยแต่ก็อยากให้รอนะครับ อืม
มันอาจจะเป็นสิ่งที่จะส่งผลกระทบไปต่อการซื้อขายในช่วงหน้าหนาว หน้าหนาว

รวมไปถึงเรื่องของตลาดหน้าร้อนที่อาจจะต้อง ลดงบประมาณส่วนหนึ่ง
แล้วก็สุดท้ายก็อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เราคงทำอะไรไม่ได้
ไม่เข้าไปล้วงลูกเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นมากับทุกผู้จัดการทีม หลังยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน นะครับ อ่า
เหมือนที่เคยเป็นมาในช่วงตลอดเกือบสิบปีมานี้ นะครับใช่ใช่
จริงก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เหนือความคาดหมายอะไร
แล้วก็ บอร์ดบอร์ดแมนยูเราก็ไม่ได้โทษนะว่าเขาเข้ามาล้วงลูกหรืออะไร
แล้วก็ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจซึ่งแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเรารู้สึกว่าแมนยูไนเต็ดกำลังอยู่ในขาขึ้น ที่ มีแสงสว่างแล้ว ครับ
แล้วก็ ผู้ชายที่ชื่อเอริกเทนฮากเนี่ยน่าจะเป็นส่วนที่มาปรับ ปรับกราฟที่มันเคยตกให้มันให้มันเชิดหัวขึ้นมาได้ครับอืม ครับ
จะเร็วจะช้า ปัจจัยน่าจะอยู่ที่บอร์ดบริหาร
แล้วยิ่งถ้าเป็นฝ่ายบริหารที่ไม่ได้รู้เรื่องฟุตบอลด้วยมันลวกๆเนี่ยมันยิ่งหนัก ใช่ใช่นั่นแหละครับก็ก็
น่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ต้องแฟนแมนยูไนเต็ดก็ต้องรอว่าการ comeback ครั้งนี้จะกลับมาได้ เมื่อไหร่
ที่จะคัมแบ็คแบบสมบูรณ์แบบมาลุ้นแชมป์เต็มตัวลุ้นทุกรายการเหมือนเมื่อก่อนนะ
แต่ส่วนการลุ้นแชมป์ก็คงต้อง รอกันไปเรื่อย
ก็คิดว่าเดี๋ยวมันคงต่อเนื่องไปเรื่อยนะครับ
เราก็คงไม่มีสปอยเพราะว่าเราสปอยไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วครับ
เพราะว่าเราจะเบรกสองสัปดาห์นะครับแล้วก็กลับมาพร้อมกับ ตอนพิเศษที่จะพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลโลก
แต่ก็จะไม่ได้ไปเชิงวิเคราะห์ฟุตบอลหรืออะไรที่เกี่ยวกับบอลโลกนะ
ก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับบอลโลกเป็นหลักนะครับ
ก็คอยติดตามกันแล้วกันว่าว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรบ้าง ครับ
นะครับก็คิดว่ามีเรื่องเด่นๆที่ทุกคนคาดหวังเราก็น่าจะพูดถึงกันบ้างอยู่แล้วล่ะ นะ ครับ
ยังไงก็ ดูบอลกันให้สนุกครับเสาร์นี้มีคู่ใหญ่ๆหลายคู่ นะครับเสาร์อาทิตย์นี้สุดสัปดาห์นี้ก็ฝากทุกคน ฟังเราแล้วก็ฟังดูฟุตบอลไปด้วยนะใช่แล้ว
ถ้าไม่ใช่จุดเปลี่ยนก็จุดที่แย่ไปเลย
คือถ้าไม่จุดเปลี่ยนนัดนี้คือ เตรียมตัวเตรียมตัวโดนโดนล้ออีกยาวๆเป็นกำลัง ใจให้แฟนลิเวอร์พูลทุกคนเหมือนกันครับผม นะครับ ยาว
ยังไงก็ฝากพวกเราด้วยนะครับ วันเสาร์บ่ายสองเหมือนเดิมวันนี้ ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
คสต์เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที